การทำข้าวแคบในสมัยก่อนนั้นเป็นการทำอย่างง่ายโดยใช้แป้งข้าวเจ้าปรุงรสเพียงเกลือเท่านั้น
ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้คือ เครื่องโม่แป้งใช้โม่ข้าวเจ้าให้ได้แป้ง
ภาชนะแช่แป้งที่โม่แล้ว เตาและหม้อสำหรับละเลงแป้ง
และผ้าขาวบางรองรับแผ่นแป้งตอนละเลง ที่ตากแป้ง เมื่อแป้งสุกแล้วก็นำไปตากให้แห้ง
ซึ่งพื้นที่ตากแห้งก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละบ้าน และเมื่อแห้งแล้ว
บางบ้านก็จะเก็บไว้ในตะเข่งเพื่อให้ระบายอากาศเก็บไว้ได้นาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน